อันนี้เนี่ยภาพที่จะให้คุณผู้ชมดู
ไม่ใช่ตอนไล่ล่าแต่ไล่มาจนรวบตัวได้

ผู้ชายคนนี้เขาขับรถส่งพัสดุ
เอ๊ะแล้วเขาทำอะไรอะทำไมโดนตำรวจรวบตัวแบบนี้อะคะ
โอ้นะ
อันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้าย
หมอบลงไป
มือมา
โอ้โหได้ยินตอนท้ายไหม
มาหน้าตาเฉยเลยขโมยรถกระบะใช่แล้วค่ะ คนที่ขับรถกระบะ ครับ
ส่งพัสดุคันนี้เขาไม่ใช่เจ้าของรถเขา
ไม่ใช่พนักงานส่งพัสดุแต่เห็นไงว่ารถกระบะ

เสียบอยู่จู่ขับออกมาเลยค่ะ และตลอดระยะเส้นทาง
การหลบหนีนะมีเรื่องน่าตื่นเต้นตลอดทางเลย
ใช่ค่ะกระบะขาวคันนี้นี่แหละตำรวจสพเมืองพัทยา
สกัดจับสุดท้ายมาเอ็นเกมตรงนี้เนี่ยนะคะถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยาที่
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะแหมเจ้าหน้าที่นี่ก็ต้องเข้าไปเลยนะ
ดับเครื่องดับเครื่องแล้วมีอาวุธปืนมีกุญแจมือเอาตัวคนขับเนี่ยลงมา
กดลงกับพื้นชาวบ้านก็ตกกระใจไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาขนยาเสพติดหรือเปล่าเขาไปทำสิ่งผิด
กฎหมายหรือมีเหตุอาทยากรรมอะไรหรือเปล่ารถนี้ค่ะเห็นท้ายรถไหม
กำลังจะไปส่งเพราะว่ารถเนี่ยเป็นของบริษัทขนส่ง
พัสดุพนักงานเอาไปจอดไว้ในห้าง
ที่เมืองพัทยานั่นแหละแล้วพอทีนี้ไม่ได้ดับเครื่อง
เสียบกุญแจค้างไว้อีกฝั่งผู้ก่อเหตุ
ผู้ชายคนนี้เขาก็เปิดประตูขึ้นไปขับเลย
พนักงานส่งของก็เห็นพอดีนะวิ่งมากระโดดขึ้นท้ายกระบะ
ตะโกนเลยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนขโมยรถ
แล้วก็เกาะท้ายไว้แบบนั้นเลยนะคุณนะ

เขาก็ขับรถไปตามเส้นพัทยาสายสอง
พัทยาใต้มุ่งหน้าพัทยานาเกลือ
จนถึงโค้งตรงวงเวียนปาโลมาพัทยาเหนือค่ะ

แต่ปรากฏว่าพอเห็นด่านใช่ไหม

วิ่งออกมุ่งหน้านาเกลือแล้วไปจนมุมตรงนี้น่ะ

นี่กะหนีแต่หนีได้ไม่สุด

ในเสาส่องแสงอายุยี่สิบเก้าปี

เปิดประตูเข้าไปเอามาเลย พัทยาใต้
พญาใต้ก่อน walking เหรอ?

เออ เขาจอดยังไง

ใช่ใช่แล้วก็ยังติด เครื่องไว้ด้วย ก็สตาร์ทเครื่องไว้อยู่

แล้วเสาบอกอีกนะว่าตั้งใจว่าจะขโมยรถ
ขับขึ้นไปบ้านเกิดที่ภาคเหนือที่เชียงราย

แล้วเรื่องนี้ตำรวจก็ฝากเป็นอุทาหรณ์เลยนะว่า

จอดรถข้างทางคุณจะลงไปเอาของ
คุณจะลงไปทำอะไรก็แล้วแต่ดับเครื่องด้วย
กุญแจไว้ไม่ใช่เสียบกุญแจคาไว้แบบนี้นะคะ
แล้วถามว่าในเสาโดนอะไรก็โดนดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์
โดยใช้ยานพาหนะแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหายด้วยนะคะ